โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้โหหลายหลาย
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะสภาพทั้งตะก้าที่หักมีทั้งกรงใส่สัตว์เลี้ยงด้วย
และในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่กู้ภัยเองก็กำลังพยายามควานหา
เนี่ยทั้งกระต่ายทั้งหมูอะนี่นี่นี่จับกระต่ายเนี่ยเนี่ยอันนี้อะไร อันนี้กระต่ายไหมอ่าเออจับกระต่ายตัวเล็กๆออกมาได้
ค่อยๆทยอยหามันแล้วจับมันออกมาใส่กรงแล้วก็ใส่ตะกร้าเอาไว้แบบนี้
ถามว่าเอ้าแล้วเกิดอุบัติเหตุแล้วมันเกี่ยวอะไรทำไมมีสัตว์แบบนี้มาด้วย
ตรงช่วงเชิงสะพานข้ามคลองพระอุดมค่ะอยู่ที่อำเภอปากเกร็ดนะคะนนทบุรี
ตัวคนขับค่ะคุณรณชัยคล่องใจอายุ สามสิบเจ็ด ปีเล่าแบบนี้ คือเขาเนี่ยเพิ่งจะขับรถกลับจากงานประจำปีของวัดบ่อค่ะที่อำเภอปากเกร็ด
แล้วถามว่ากระต่ายหมูมายังไงเขาเนี่ยแหละเอากระต่ายกับหมูไปออกงานวัดเพื่อที่จะให้คนที่มาเที่ยวงานมาป้อนนมมัน
แล้วตอนนั้นเนี่ยก็ขนมันกำลังจะกลับบ้านที่แถวๆย่านตำบลบางศรีเมือง และเขาอ้างแบบนี้ว่ารถแท็กซี่มาปาดหน้าก็เลยต้องหักหลบกระทันหันค่ะ
สุดท้ายรถมันก็เสียหลักแหละ พุ่งไปชนเข้ากับแบรีเออร์แนวก่อสร้างตรงนั้น แล้วรถก็เลยพลิกคว่ำอย่างที่เห็น
ตัวเขาพยายามตะเกียกตะกายช่วยเหลือตัวเองเนี่ยออกมาจากรถได้แต่เจ้ากระต่ายกับหมูน่ะบางตัวมันกระเด็นออกไปนอกรถแล้ววิ่งหนีไปด้วย
มีพลเมืองดีกับกู้ภัยนี่แหละค่ะที่มาช่วยกันจับใส่กรงอะนะคะ แต่ก็มีหลุดหายไปหลายตัวเหมือนกันนะกระต่ายเนี่ยสภาพรถคุณผู้ชม
คือเห็นเจ้ากระต่ายเจ้าหมูแบบนี้อะหลายตัวปลอดภัยก็จริงแต่สภาพรถโอ้โหพังยับเยิน
หลายคนก็งงว่าเฮ้ยรถพังขนาดนี้พี่ไม่เป็นอะไรเลยเหรอ
พี่เขาก็เลยมีความเชื่อว่าสงสัยน่าจะเป็นเพราะผมเนี่ยสักยันต์หลวงพ่อเปิ่นเอาไว้ที่ข้อมือขวา
เชื่อว่าหน้านี่แหละเป็นสาเหตุที่คุ้มครองให้ผมเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยนี่แหละค่ะ